ตัวเลขของผู้ป่วยที่อยู่ที่โรงพยาบาล

แล้วผู้ป่วยรายใหม่ก็ยี่สิบกว่าคนเอง
น้อยลงนะ อ่าดีครับดีครับทำให้สวบคต้องมีการประเมิน

อาจจะมีการผ่อนปลนบางมาตรการที่มีการประกาศเข้มงวดกันไป

เสาร์อาทิตย์นี้เป็นยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาดูกันว่าจะผ่อนปลนได้หรือเปล่านะฮะ
ไปดูภาพรวมกันก่อนนะฮะนายแพทย์ทวีสินวิสุนุโยธินโคศกสบค.
ก็แถลงเรื่องของภาพรวมของโควิดสิบเก้าประจำวัน
วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมา ยี่สิบแปด รายนะฮะก็ยังเป็นกลุ่มเดิมแล้วครับ
กลุ่มที่ไปสัมผัสกับคนที่ติดเชื้ออยู่แล้ว
ไปในแหล่งที่มีการแพร่ระบาดของโรค สิบหก ราย
ผู้ป่วยรายใหม่ห้ารายไปในแหล่งชุมชนหนึ่งราย
อาชีพเสี่ยงสี่รายสอบสวนโรคอยู่อีกเจ็ดราย
รักษาหายเพิ่มอีกเก้าสิบหกรายเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพด้วยกัน
ทีนี้มันมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาอย่างที่รายงานกันไป
ผู้เสียชีวิตรายที่สี่สิบเจ็ดเป็นหญิงไทยอายุแปดสิบห้าปีก็อายุเยอะเหมือนกันนะฮะ
คุณป้าเองก็เป็นแม่บ้านอยู่บ้านแต่มีโรคประจำตัวคือเบาหวานความดันโลหิตสูง
มีนาคมถึงสองเมษายนมีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้
และสิบสองเมษายนมีอาการหนักขึ้นมีไข้มีไอหอบเหนื่อยเจ็บคอ
แล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเอ็กซาเรย์ปอดก็พบว่าปอดอักเสบ
เมษายนอาการหนักขึ้นและเสียชีวิต สิบหก เมษายนนะครับ
ทีนี้ภาพรวมของผู้ป่วยสะสมในไทยตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อย พอดีเป๊ะๆเลย
กลับบ้านไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ราย แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลอย่างที่บอกไปว่ามันต่ำกว่าพันแล้ว
ตอนนี้มีคนป่วยรักษาอยู่ เก้าร้อยหกสิบสี่ ราย และเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ศพนะครับ
โศกสวบคบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีผู้ป่วยที่รักษาตัวเนี่ยไม่ถึงพัน
ทำให้ตอนนี้สามารถรองรับผู้ป่วยใหม่ได้ถ้ามีผู้ป่วยเพิ่มจะไม่มีปัญหาเรื่องของเตียงแล้วก็เครื่องช่วยหายใจ

สัปดาห์หน้าเดี๋ยวสบคจะมีการเตรียมหามรือกันเพื่อพิจารณาผ่อนคลายผ่อนปรนมาตรการบางอย่าง
แต่ว่าการจะผ่อนปลนผ่อนคลายมันต้องคำนึงถึงหลักการทั้งหกข้อจากองค์การอนามัยโลก
เช่นเราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดในประเทศได้หรือยัง
ตอนนี้ในไทยสามารถควบคุมได้ระดับหนึ่งแล้ว
แต่อาจจะต้องให้จำนวนผู้ป่วยใหม่เป็นศูนย์สักระยะหนึ่งก่อนนะฮะ
สถานที่ต่างต้องมีมาตรการป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพ

ละคนทีละคนอะไรแบบนี้ค่ะเตียงสระผมเก้าอี้ตัดผม
ต้องระยะห่างกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรแล้วคนที่ไปตัด
คนที่ตัดให้ต้องใส่หน้ากากอนามัยอะไรประมาณนี้
ส่วนห้างเนี่ยนะฮะจะต้องไม่มีการจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าแห่กันไปช้อปปิ้งรวมตัวกัน
แล้วทุกคนที่เข้าห้างต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
อันนี้ยกตัวอย่างแต่ยังไม่มีการผ่อนปลนใด
ต้องรอสัปดาห์หน้าต้องฟังจากสบคอีกทีหนึ่งนะครับ